คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูอีกหนึ่งประตูของวัดพระธรรมกาย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า
ปรากฏว่าก็ยังคงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเพิ่มเติมได้จากคุณเศรษฐาโสริน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายเชิญค่ะ
จนถึงขนาดนี้แม้จะยังไร้วี่แววหรือท่าทีของชุดจับกลุ่มพระเทพยานมหามุนี
หรือพระชายบูลธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
แต่เจ้าหน้าที่ของทางวัดยังคงมีมาตรการรักษาความปลอดภัย
และคัดกรองคนที่จะเข้าออก
บรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้ที่บริเวณประตูห้าและประตูหกของวัดพระธรรมกาย
ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าที่วัดพระธรรมกาย
โดยมีการคัดกรองผู้ที่จะผ่านเข้าออกตรงบริเวณจุดนี้อย่างเข้มงวด
ซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะคณะสงฆ์หรือลูกศิษย์ลูกหาของทางวัดเข้าไปเพียงเท่านั้นนะครับ
ส่วนรถที่จะเข้ามาในพื้นที่ฝั่งบริเวณของประตูห้า
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นกุฏิดาวดึงส์ที่อ้างว่าพระธรรมชโยนอนรักษาอาการอาพาธอยู่ในกุฏิดังกล่าว
จะถูกสั่งให้รถกระจกเพื่อตรวจสอบว่าเป็นบุคคลภายนอกหรือไม่
และยังไม่ทราบว่าเป็นหน่วยงานใด
ซึ่งหน่วยงานรักษาความปลอดภัยของทางวัดพระธรรมกายอยู่ระหว่างทำการตรวจสอบหาบุคคลดังกล่าว
นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยกับทีมข่าวด้วยว่า
การที่จะบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะมีด่านรักษาความปลอดภัยขั้นสูงมากกว่าสิบชั้นอยู่ภายในวัด
ขณะที่ทีมข่าวได้ตระเวนสำรวจตามเส้นทางต่าง
ตั้งแต่ถนนเรียบคลองสามไปจนถึงทางเข้าวัดพระธรรมกาย

ซึ่งเส้นทางเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อเข้าไปถึงวัดได้
โดยยังพบว่าสะพานข้ามคลองสามยังถูกปิดกั้นจากทางวัด
ไม่อนุญาตให้ยานพานะและประชาชนเข้าออกได้

ทั้งนี้ตลอดเส้นทางที่จะเข้าวัดพระธรรมกาย
ได้มีตำรวจทหารและเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ตั้งด่านตรวจความเรียบร้อยจำนวนเจ็ดจุดตลอดเส้นทางโดยรอบ

ของทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มพระธรรมชัยโย

ไปตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
ไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจน
ว่าจะมีการบุกเข้าจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยเมื่อใด
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่
ในการเข้าจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณประตูห้า
และประตูหกวัดพระธรรมกายในขณะนี้
ยังคงมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์และคณะสงฆ์เดินเข้าออกตามปกติ
เพื่อที่จะเข้าร่วมสวดมนต์ธรรมจักรกับปะวัฒนสูตร
ตามปกติเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมานะครับ
ผมและทีมข่าวจะยังคงเกาะติดอยู่ที่นี่
หากมีความคืบหน้าอย่างไร
จะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายครับ